ยังไม่หมดเรื่องของความเชื่อโดยเฉพาะใครหลายคนที่เชื่อในเรื่องของพญานาค
อันนี้ก็มีเรื่องเกี่ยวกับความเชื่อเหมือนกันนะคะเป็นพญานาคที่เขาว่ากันว่าอยู่บนบ่อน้ำ
ก็เลยสร้างองค์พญานาคเนี่ยขดอยู่บนบ่อน้ำแล้วก็มาให้โชคให้ลาบกับชาวบ้านกันไป
หลายต่อหลายรายแล้วเราก็เลยนำมาเล่าสู่กันฟังไปดูกันค่ะ
ไปที่วัดศรีบุญชุ่มกันก่อนนะคะอยู่ที่บ้านป่าศักดิ์หมู่ห้านะคะบ้านศรีบุญชุมนะคะ
อยู่จังหวัดพยาวนี่แหละคุณผู้ชมที่นี่นะคะชาวบ้านเขาว่ากันว่า
นี่เห็นไหมมีองค์พญานาคเนี่ยองค์ใหญ่เลยขดอยู่บนบ่อน้ำโบราณ
ซึ่งพญานาคที่ขดอยู่บนบ่อน้ำโบราณที่ว่านี่เนี่ยค่ะองค์ใหญ่มากสีเหลืองทองอารามเลย
เป็นลักษณะของรูปปั้นพญานาคนะคะพันขดอยู่รอบบาทพระขนาดใหญ่
ด้านบนจะมีบัตรพระคุณเห็นไหมตั้งอยู่ตรงกลางเลยแล้วก็มีพระพุทธรูปพระเจ้าทันใจ
นั่งอยู่บนฝาบาทองค์เล็กๆนี่เป็นพญานาคปกนะคะปกองค์พระพุทธรูปไว้
แล้วก็ชาวบ้านเขาก็พากันเรียกว่าพญานาคขดบนบ่อน้ำโบราณแหละ
จุดนี้เนี่ยนะเพราะว่าน้ำในบาทนะคะเป็นน้ำจากบ่อน้ำโบราณที่ทางวัดสูบมาใส่เอาไว้เพื่อที่จะทำน้ำมนต์
แล้วเนี่ยคุณผู้ชมเห็นไหมบางคนเข้ามากราบไหว้เสริมสิริมงคล
บางคนเขาก็มาฟ้อนเล็บมาร่ายรำมาฟ้อนรำเป็นการถวายเป็นการบูชา ครับ
บางคนเขาบอกว่านี่เข้ามาขอพรนะคุณเขาได้โชคได้ลาบกลับไปด้วย
บางคนเท่านั้นนะแต่บางคนที่ไม่ได้มันก็มีเหมือนกัน
แต่คนที่ได้ดังคำขอเขาก็จะคิดว่านี่แหละเป็นอิทธิฤทธิ์ของพญานาคบ่อน้ำโบราณแหละ
ก็เลยมีคนมาแสดงแก้บนกันแบบนี้บ่อยครั้งมีการเนี่ยค่ะมาปิดทองบนบาทพระเห็นไหม
แล้วก็เอาผ้าเจ็ดสีมาผูกมัดกับองค์พญานาคเหมือนกันเป็นการแก้บนต่างนานานะคะ
นอกจากนั้นคุณผู้ชมภายในวัดศรีบุญชุมนี้นะก็ยังมีพระพุทธรูปเนื้อทองสำริด
ที่มีอายุเก่าแก่มากห้าร้อยปี อันนี้แหละศักดิ์สิทธิ์แล้วก็สำคัญ
เป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์และมีเอกลักษณ์ก็คือเป็นศิลปะเชียงแสน
ปางมารวิชัย สิงห์หนึ่งสิงห์สองสิงห์สามอยู่ในองค์เดียวกัน
คือชาวบ้านเขาบอกว่าเป็นพระพุทธรูปที่มีองค์เดียวหนึ่งเดียวของจังหวัดพยาว
หรือในล้านนาเลยก็ว่าได้นะคุณ ใช่ค่ะนี่แหละสำคัญตรงนี้ มีโอกาสควรไปนะ
ทุกวันนะคะนอกจากประชาชนเขาจะมากราบไหว้องค์พญานาคขดบ่อน้ำโบราณแล้วเนี่ยนะ
จุดนี้เป็นจุดที่ต้องมาแล้วมาถึงวัดแล้วต้องเข้ามาก่อนเลยมากราบไหว้พระพุทธรูปองค์นี้
เพื่อความเป็นสิริมงคลกับชีวิต เรื่องของการกราบไหว้การขอพร ครับ
การขอโชคขอลาบการเสริมสิริมงคลทั้งหมดนะคุณผู้ชมเป็นเรื่องของใจครับ
เป็นที่พึ่งทางใจส่วนเรื่องโชคลาภที่ได้มานั้นมันเป็นเรื่องของความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ
ไปกราบไหว้แล้วไม่ใช่ทุกคนที่จะสมหวังที่จะได้โชคได้ลาบกัน
แต่ว่าบางคนที่เรานำมาเสนอแล้วเข้าไปแก้บนมันก็มีคนที่ได้โชคได้ลาบ
เพราะฉะนั้นเรื่องแบบนี้มันไม่ได้เกิดขึ้นกับทุกคน ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วย ครับ
แต่เราก็นำมาเสนอให้ดูว่านี่เป็นความเชื่อของชาวบ้านเขาจริง
อย่าเพิ่งเบื่อกันนะเวลาเตือนอะไรกันแบบนี้คืออยากให้ดูข่าวอย่างมีสติเท่านั้นเอง

ไม่เตือนก็อืม ไม่ได้ ก็เตือน
คุณผู้ชมชอบว่าเรามาทำให้งมงายหรือเปล่า
ไม่ใช่แล้วก็นำเรื่องของความเชื่อของแต่ละที่มาบอกกัน
เรื่องของงมงายปล่อยเป็นหน้าที่ดิฉัน